ดูข่าวนี้กันหน่อยค่ะข่าวล่ามาแรงแสงทางโค้งมาก
กลบซีนโควิดไปเลยนะคะถึงแม้ว่าจะเป็นคลิปเก่า
แต่เราต้องนำเสนอค่ะเพราะว่าพฤติกรรมของพอเนี่ย
ดูท่าไม่ค่อยจะเหมาะสมนะคะเป็นคลิปคลิปหนึ่ง
ชาวเน็ตเขาแชร์กันเยอะเลยคุณผู้ชมลักษณะพฤติกรรมของพอเนี่ย
ว่ากันว่าเป็นการอนาจารย์เอามือล้วงเข้าไปในเสื้อของน้อง
แล้วไปบีบแล้วไปขยำคุณผู้ชมค่ะคลิปเขาว่าแบบนี้
แต่พอว่ายังไงเดี๋ยวว่ากันเพราะเราไปคุยกับพอมาแล้ว

นี่ค่ะคุณผู้ชมเห็นไหมคะ
อนุญาตเบลอภาพมันเป็นเรื่องของการอนาจารย์นะคะ
แล้วน้องเนี่ยตอนนั้นก็ชั้นประถมอยู่เลยตอนนี้
มัธยมแล้วนะเนี่ยคลิปนี้เป็นคลิปเก่า
ตั้งแต่สองปีที่แล้วแล้วหลายคนก็ตกใจว่าเอ๊ะ
ตอนนี้โรงเรียนปิดเทอมแล้วทำไมถึงมีคลิปแบบนี้เกิดขึ้นได้นะคะ
คุณผู้ชมตอนนี้เป็นคลิปเก่านะคะได้คำตอบมาแล้ว
เขาว่ากันว่าเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนแห่งหนึ่งที่หล่มศักดิ์จังหวัดเพชรชบูรณ์ค่ะ
นักข่าวของเราลงพื้นที่เลยนะคะปรากฏว่าไปเจอเจ้าตัวแล้ว
ผู้ชายคนที่ปรากฏในคลิปเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนดังกล่าวจริง
ท่านนี้แหละค่ะคุณผู้ชมดูนะชื่อว่านายนรงวิทย์พาคำอายุหกสิบปี
นักข่าวเอาคลิปให้ดูแบบนี้นะคะถามว่าเนี่ยผู้ชายในคลิปอะ
ใช่ผอหรือเปล่าคำตอบแรกคือไม่ใช่นักข่าวพยายามถามแล้วถามอีก

เอง
ส่วนเด็กในภาพจำชื่อไม่ได้
แล้วก็ไม่รู้ว่าบ้านอยู่ไหนด้วย
ปัจจุบันเด็กนักเรียนคนนี้อยู่ชั้นม๒
เหตุการณ์ก็ผ่านมากว่าสองปีแล้ว
พอเขาว่าแบบนี้ฟังเสียงพอหน่อยค่ะ
ในคลิปที่เขาบอกว่าเหมือนกับเอามือไปล้วงนม

อีกคลิปหนึ่งเป็นเสื้อเหลืองลักษณะคล้ายกันเลยถ้าจะบอกว่าไปซ่อมคอมให้อย่างเงี้ยมันมันฟังไม่ขึ้นอะ ค่ะ ตรวจพิสูจน์กันไปแล้วกัน